หัวเด็กโดนน้ำที่มาพร้อมกับน้ำแข็งก้อนโต
สาดมาเป้งที่หัวเย็บไปสามสิบแปดเข็ม
จูงมือลูกไปโรงพักเลยไปตามหาคนสาดหน่อย
ฉันเสียเงินค่าทำแผลไปเกือบหมื่นเนี่ย

แม่ของเด็กอายุสิบขวบเป็นแม่ชาวลำปางอายุยี่สิบแปดแล้ว

เล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยลูกชายก็ไปเล่นน้ำสงกราน
ที่บริเวณใกล้กับสี่แยกไฟแดงบนถนนท่าคราวน้อยนะตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมือง ระหว่างนั้นเนี่ยมี
ลายดอกสาดน้ำมาที่ลูกแต่ว่าในน้ำมันมีก้อนน้ำแข็งติดมาด้วยก้อนใหญ่ ลูกหัวแตก พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์พยายามขับรถไล่ตามไป
แต่ก็คือรถคันนั้นเร่งเครื่องหลบหนีไปลูกชายก็บาดเจ็บที่หัวด้วย
ออกมาไม่หยุดเลยนะครับเธอก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าหัวแตกเยอะมากหมอต้องเย็บถึงสามสิบแปดเข็ม
และหมดไปเจ็ดพันกว่าบาทนะฮะคำถามคือใครจ่ายอืม
ใครรับผิดชอบยายของเด็กก็บอกว่าพอรู้ข่าว
ว่าหลานโดนปลาน้ำแข็งก็ตกใจแทบสุดเลยครับแต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะ
ไม่ได้เข้าลูกตา แล้วก็ฝากไปถึงทุกคนว่าเล่นน้ำเนี่ย
สุภาพด้วยอย่าเอาน้ำแข็งมาสาดใส่กันแบบนี้นะครับ
เขาอีกคนนึงก็ไปด้วยกัน หายไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งไอ้ตัวนั้นวิ่งมายายยายอัน คอปเตอร์โดนน้ำแข็งหัวแตกมา
เนี่ยเลือดเต็มเลยยายแล้วเขากำลังเลือดให้อยู่พอยายรู้ว่าหลานหัวแตกก็ซุดลงไปแล้ว
ไม่ต้องให้มีเลยน้ำแข็งเนี่ยมันมันมันมันมันอันตราย
มากอะ เขาเล่นเขาเล่นแล้วเขาปลาลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอะ ก็ใช่สินะค่ะนิดเดียวนะครั้ง อันนี้เกือบโดนตาไหมครับแม่
สุดท้ายนะฮะตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็เร่งติดตามมือสาด
ก็อย่างที่บอกว่าคาดนิดเดียวจะโดนตาอยู่แล้ว
คืออันนี้มันอันตรายจริงคือเดี๋ยวนี้เราเล่น
มาเล่นน้ำเย็นกันนั่นแหละเพราะอากาศมันร้อน
น้ำแข็งมาเป็นก้อนหรือเปล่า แค่น้ำเย็นพอสาดมาก็อู้
สถานแล้วนะ สถานแล้วนี่มาเป็นก้อนเลย
ไม่ได้มันอันตรายจริง